ตั้งต้นค่ะคุณผู้ชมจากการสังหารกันสดร้อนเนี่ย
ย้อนกลับไปตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่เรารายงานข่าวกันจำได้ไหมคะว่า
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
เพราะกำนันไปทวงคืนผืนป่าให้กับชาวบ้าน
หลังจากนั้นตำรวจขยายผลจนสามารถจับกลุ่มได้ทั้งขบวนการ
และจับกลุ่มได้โดยเฉพาะผู้ว่าจ้างนั่นก็คือเสียช้าง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมปมประเด็นนี้มันยังเป็นความแค้นสำหรับหลานชายของกำนันเตี้ย
ล่าสุดค่ะหลานชายของกำนันเตี้ยไปยิงลูกชายของหนึ่งในผู้ต้องหา
ยิงเสียชีวิตเลยนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสาราประชาคมบ้านดงต้อง
หมู่ที่หกตำบลผาตั้งอำเภอสังคม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่รับผิดชอบของสภสังคมนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคุณหมอต่างก็ต้องลงพื้นที่ไป

ผู้ตายเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านายสุภาชัยสังสิงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะขออนุญาตเบอร์ภาพนะคะ
เพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสยดสยองนะคะ

สอบสวนทราบว่านายสุภาชัยผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายของนายสำริทสังสิง
หรือเสียช้างเสียช้างเป็นใคร
เสียช้างเป็นผู้ต้องหาจ้างวันฆ่ากำนันเตี้ย
เสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังเกิดเหตุนายสำริทเนี่ย เพิ่งได้รับการประกันตัว
จากศาลจังหวัดหนองคายนะคะ
ให้มาดูศพลูกชายของตนเองนักข่าวก็พยายามไปสอบถาม
แต่ก็ไม่พูดไม่จานะคะส่วนคนก่อเหตุก็คือ
นายสมภารนิโรธอายุสี่สิบสี่ปีที่สุดแล้วถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้าน
พร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
มีกระสุนเหลือเต็มแมกกาซีนสิบนัดค่ะ
นายสมภารเนี่ย เป็นหลานชายของกำนันเตี้ยแล้วก็ยังเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกด้วย
ทีนี้ตำรวจไปสอบประคำนายสมภารคนก่อเหตุให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนั่งดื่มกินกับเพื่อนอยู่ที่สาราประชาคมของหมู่บ้าน
จากนั้นนายสุภาชัยค่ะนายสุภาชัยเนี่ยขับรถกระบะ
แล้วจอดลงมาพูดคุยกับเพื่อนบ้านห้านาทีแล้วก็ขับรถกระบะออกไป
สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยแยกย้ายกันหมดแล้วตัวเองก็เดินออกไปจากวงเล่านะคะ
เดินไปปัสสาวะกลับมานั่งอีกครั้งหนึ่งที่ข้างสาลา
ไม่นานนัก ครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ผู้ตายก็คือนายสุภชัยขับรถวกกลับมา
แล้วเดินเข้ามาพูดบอกว่าคือลักษณะตั้งคำถาม
ถ้าเกิดว่าเมื่อมีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่มาทำงานแทนกำนันเตี้ยแล้ว
ทวงคืนผืนป่าอีกหรือไม่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดตั้งต้นเลยนะคะที่ทำให้สองคนเขาทะเลาะกัน
นายสมภารหลานของกำนันเตี้ยก็เลยเตือนกลับไปบอกว่าอย่ามาใกล้
แต่ผู้ตายนายสุภาชัยลูกของเสียช้างก็ไม่ฟังค่ะ
เดินเข้ามาหาตนเองตนเองนายสมภารเนี่ยก็เลยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
จากนั้นนายสุภาชัยยังไม่หยุดปรีตรงเข้ามาหาตัวเองเลย
ก็เลยยิงใส่กลับไปสี่นัดจนนายสุภาชัยล้มลง
นายสมภารยอมรับว่าหลังเกิดเหตุมีการสังหารกำนันเตี้ย
หลังจากนั้นก็มีเรื่องเขม่นกันมาตลอด
เนี่ยจุดตั้งต้นเลยเรื่องของการฆ่ากำนันเตี้ยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วแน่นอนต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
จริงแล้วเนี่ยแค้นเนี่ย ต้องระงับด้วยการไม่จองเวรนะ

ค่ะแล้วกำนันตี้ก็เป็นคนดีนะ ใช่